ดิฉันสับขาหลอกไปอีกงานนึงคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์โอ้โหข่าวลือมากมาย
ว่าเลิกกับพี่โน๊ตแล้วแล้วก็ข่าวลือว่าคุณโน๊ตเนี่ยเน้นว่าเป็นข่าวลือนะคะ
เป็นไฮโซที่ติดหนี้เพื่อน สามสิบ ล้าน จริงหรือเปล่า

แล้วก็ยอมรับหรือยังว่าเป็นแฟน
ไปฟังทั้งหมดจากแพทิเซียกูธที่งานแน่นมาก

ค่ะก็จริงเป็นเนื้อเพลงค่ะ

หนูฟังแล้วหนูชอบค่ะก็เลยเอามาเขียน
ไม่กังวลค่ะพี่เพราะว่าหนู
เท่าที่รู้จักหรือเท่าที่สัมผัสได้ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า

หนูไม่ได้หนูคุยทีละคนอยู่แล้วค่ะ
หนูว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเขาก็ให้เขามาพูดเองดีกว่าค่ะ
หนูเองก็ขอไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวเขา
ได้คิดอะไรค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ยังไม่เรียกแฟน

ไปเรียนอังกฤษนะคะแม้ว่าจะไปแล้วไปเจอพีชพัชระ เมืองตั้งใหญ่พี่แจ๊คไม่เจอกันหรอมั้ง
อยากให้ไปลอนดอนนี่เดินเฉียดกันเหมือนกรุงเทพเลยนะ